ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ สัปดาห์นี้พบกับ
แสนเพชรค่ายแสนสุขจีปะทะเฉลิมเกียรติสอสมโพธ
น้องพีพยัคฆ์คำผาทะอัธพลรองเอกกัญญา
เสือฝ้ายสอศักดิ์สิทธิ์เจอกับเอ็กซ์ตร้าซ่าดาบเอกองปราบ
หลักชัยเจริญกรุงปะทะชัยรักต่อศิลาชัย
คู่รองคู่เอกลมทะเลสิทธิ์ซ้ออึ่ง
ปะทะฟ้าใหม่พิษณุราชันคู่เอกประจำรายการ
แสนพลลูกบ้านใหญ่ปะทะฟ้ามงคลบอจงเจริญ
ห้ามพลาดกับศึกมวยไทย สาม ยก หก คู่จัดเต็ม
ถ่ายทอดสดทุกบ่ายวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์